จะได้ไม่หายไปกับพายุฤดูร้อน

นี่เพราะว่าเดี๋ยวสักครู่

อาจจะทำให้ผลผลิตมะนาวออกน้อยหน่อย

เพราะว่าในตอนนี้
มีทั้งอากาศร้อนมีทั้งฝนฟ้าขนอง

ช่วงที่มีปรากฏการณ์เกี่ยวกับดวงจันทร์นะครับ
ช่วงปีที่แล้วมี

สิ่งที่ตามมาก็คืออากาศจะแปรปวน

อากาศจะหนาว ปกติ

มาดูกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ

ปัจจัยที่จะมีความรุนแรงเป็นพิเศษนะครับ

ก็ถือว่าเป็นหนึ่งผลพวงเช่นเดียวกัน

มีการก่อตัวของลักษณะของกลุ่มฝน

เนี่ยคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
สังเกตว่ามี๓จุดหลักด้วยกัน
ก็คือในพื้นที่ภาคเหนือปีกตะวันออก
นะครับภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับซูมไปดูกันหน่อยว่าแต่ละพื้นที่
มีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องระวังในระยะนี้
ตอนกลางเนี่ยนะครับจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ก็คือในบริเวณจังหวัดนครราชศรีมา
สังเกตว่ามีลักษณะของกลุ่มฝนที่เป็นสีม่วงด้วยนะ
คือมีโอกาสเกิดฝนตกหนักใครจะออกจากบ้าน
ระยะนี้บริเวณดังกล่าวก็ระวังฝนกันหน่อย

ก็มีฝนที่มีลักษณะเป็นสีม่วงเช่นเดียวกัน
อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ภาคเหนือก็อยู่ในแถวบริเวณจังหวัดน่านนะครับ อุตรดิตถ์
ใครอยู่แถวนั้นก็ระวังกันนะครับ
กลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวจากบริเวณทิศตะวันออกไป
ขออภัยนะครับทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก
คือการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนในเช้าวันนี้
ทีนี้อย่างที่บอกไปเลยครับว่าในระยะนี้ครับ
ใครที่จะทำการปลูกพืชปลูกผักก็ระวังกันหน่อยนะครับ

เรื่องของฝนทั้งเรื่องของลมหนาวที่จะมาอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็ถือว่าลมหนาวเย็นกำลังแรงละทีเดียวนะครับ
ก็จะทำให้มีลักษณะของอากาศร้อนอบอ้าวก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีลมแรงเกิดขึ้นนะครับมีฝนฟ้าขนอง
และสิ่งที่ตามมาก็คืออากาศเย็นที่เราจะได้สัมผัสกัน
อากาศแปรปวนแบบนี้จะปลูกอย่างไรจะปลูกมะนาวอย่างไร
ให้มีความคงทนแข็งแรงมีผลผลิตที่ดีเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมวิธีปลูกเนี่ยนะครับอย่างที่ได้เห็นกันก็คือใช้บ่อซีเมนนะครับ
ซึ่งบ่อซีเมนเขาก็มีเทคนิควิธีการจัดวาง
เพื่อที่จะทำให้มะนาวเนี่ยออกมาได้ เขาเรียกว่าอะไรได้ผลผลิตที่ดีนะครับ
โดยวิธีการจัดเรียงเนี่ยนะครับบอกว่าบ่อปูนซีเมนเนี่ยควรที่จะ
เว้นระยะทางเดินระหว่างบ่อนนะครับประมาณสองเมตร
ระยะปลูกระหว่างต้นประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร ระยะห่างระหว่างแถว หนึ่งจุดห้า เมตร
ปลูกแบบแถวคู่เว้นทางเดินสองเมตรนะครับปรับพื้นที่ให้เรียบ
แล้วก็วางระบบท่อน้ำซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับวางบ่อซีเมนเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ
ฝาวงบ่อเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเก้าสิบเมตร
ผสมดินปลูกนะครับหน้าดินสามส่วนประกอบไปด้วยขี้เท่าเก่าขี้วัวเก่านะครับหนึ่งส่วน
แล้วก็เปลือกถั่วเขียวสองส่วน
เทดินปลูกลงบ่อนำกล้ามะนาวเอาไปปลูก
ทีนี้สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือเราจะทำยังไงให้มะนาวของเราออกลูกดก
ในช่วงที่มะนาวขาดแคลนเขาบอกอย่างนี้ครับ
ถ้าหากเราจะทำให้มะนาวของเราออกผลดกในช่วงเดือนมีนาเมษาแบบนี้
เขาจะใช้วิธีแบบนี้นะครับก็คือห้ามให้มะนาวเนี่ยนะครับมีลักษณะของการขาดแคลนน้ำในช่วงหนึ่งก่อนนะครับ
ก็คือในช่วงขออภัยนะครับทำให้มะนาวเนี่ยนะครับเป็นขออภัยนะเอาใหม่ใหม่
ทำให้มะนาวเนี่ยนะครับงดน้ำในเดือนกันยายนนะครับโดยการกระตุ้นให้การออกดอกในเดือนตุลาคมอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งพอออกดอกในเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ดอกเนี่ยนะครับกลายเป็นผลในช่วงเดือนมีนาถึงเมษา
ถือว่าเป็นช่วงที่มีความต้องการมะนาวค่อนข้างสูง
ก็จะทำให้มะนาวของเราออกผลดกในช่วงที่ตลาดต้องการ
เป็นเทคนิคนะครับใครที่อยากที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ
นี่คือเป็นเทคนิคเล็กในช่วงที่เกษตรกรเอาไปใช้กันได้
แต่เมื่อวานนี้โอ้โหทำไมมากันหน่ำได้ดิวกันก่อนหรือเปล่า
มาก่อนมาก่อนพอดีมาถึงก่อน
ความจริงเนี่ยยังไม่ใช่พายุฤดูร้อน
เป็นการทดสอบระบบแต่ว่าเกิดจากปัจจัยสาเหตุอะไรเดี๋ยวตอนสักหลังแปดโมง
เดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นชัดเจนเลยว่าเกิดจากอะไรจะเจออีกหรือเปล่า

ต้องรอติดตามกันนะครับเรื่องของการรายงานอากาศจากคุณคุปตนัน
จะเจออีกหรือเปล่าเจอวันไหนเจอกี่โมง
อันนี้สำคัญที่สุดเดี๋ยวมาฟังกันต่อนะหลังแปดโมงนะ